เอาล่ะคุณผู้ชมครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับ
ไปดูบรรยากาศ พิธีพระราชทานเพลิงหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ซึ่งแน่นอนเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคุณนะ

ต้องบอกว่าใช้คำว่าคนหลั่งไหลกันจากทั่วทุกสารทิศนะคะ
ไปอยู่กันที่นั่นเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยจัดรถก็ลำบาก
ว่ารถติดยาวตั้งแต่แบบหน้าทางเข้ายาว

แล้วก็แน่นอนนะครับวันนี้และวันพรุ่งนี้
ซึ่งเป็นวันสำคัญพรุ่งนี้มีพิธีพระราชทานเพลิงนะครับ
ก็จะมีประชาชนไปจำนวนมาก
เรามาดูหนุ่มใหญ่วัยห้าสิบปีศรัทธาหลวงพ่อคูณ
นำเหรียญหลากหลายรุ่นรวมแล้วกว่า เก้าสิบสอง เหรียญคุณรัชพร
ห้อยคอไว้ตลอดเวลา เก้าสิบสอง เหรียญเนี่ย
คือห้อยทั้งเก้าสิบสองเหรียญเลยเหรอคะ
จากห้อยคอไว้แบบนี้เพื่อที่จะระลึกถึงหลวงพ่อคูณ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการนำคำสอนของหลวงพ่อคูณ
อันนี้ไม่ต้องห้อยคำสอนอยู่ในใจตลอด
คิดดีทำดีแล้วใจจะเป็นสุข
เอาไว้เตือนคติเป็นคติเตือนใจ
เป็นคนอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นลูกศิษย์ที่เคารพเลื่อมสายศรัทธาในหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอย่างมากนะครับ
ถามว่าทำไมพี่ต้องเอาเหรียญหลวงพ่อคูณ

พี่ดำรงบอกว่าหากตั้งไว้ที่บ้านเฉยอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น นะครับ
แต่ว่าตัวพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยจะอยู่ติดบ้าน
ชอบออกไปนู่นออกมานี่นะครับดังนั้นห้อยคอไว้ติดตัวไว้เลยดีกว่า
และแต่ก่อนเคยห้อยคอมากกว่านี้อีกคุณ
ห้อยมากกว่านี้นะฮะองค์ใหญ่องค์เล็กก็ห้อยไว้หมดเลย
ฟังเสียงพี่ดำรงเขากันนะครับ เคยแขวนตอนนั้นก่อนที่ท่านเสียก็แขวนร้อยกว่าองค์นะครับ หนักก็ประมาณอุ้ยหลายโลครับ หนักประมาณ
สัก ห้าโลได้ถ้าเราไป เราไปบูชาไว้เฉยไปตั้งไว้เฉยเออก็เราก็เพราะเราไม่ค่อยอยู่บ้านผมก็เลยตัดสินใจเอา เอา ของท่านมาเลี่ยมเพื่อห้อยคอครับเคยประสบอุบัติเหตุครับอภิหารก็คือขับรถมอเตอร์ไซค์ไป
แล้วก็รถประสานงานแล้วก็ล้มไปครับ
แต่ล้มไปไม่เป็นอะไรนะครับแต่ว่ามีชาวบ้านมาดู
แต่ว่าไม่ใช่มาดูผมมาดูพระว่าห้อยหลวงพ่ออะไรครับ
แล้วก็อย่าเอาเอาพระไปผมบอกว่าผม เนี่ยผมให้ไม่ได้ให้ไม่ได้ครับ
ใครมาเจอพี่ดำรงก็วิ่งมาขอดูพระเลยนะครับ
โดยเฉพาะเมื่อรู้ว่าเป็นพระหลวงพ่อคูณ
คือไม่ได้หากันได้ง่ายบางรุ่นก็คือหาไม่ได้แล้ว
บางรุ่นพี่เขาบอกโอ้โหมีองค์เดียวเนี่ยพี่ก็เก็บสะสมมานานนะครับ
ดำรงบอกว่าจะห้อยเหรียญหลวงพ่อคูณไปเรื่อย

แล้วก็ยังนำเอาคำสอนของหลวงพ่อคูณที่บอกว่า
มึงต้องคิดดีทำดีแล้วใจก็จะเป็นสุขเด้อไอ้นายเอ้ย
มาใช้เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตตลอด
จำใส่หัวจำใส่หัวใจไว้ด้วยนะฮะ
ซึ่งทำให้ทั้งตัวพี่ดำรงและครอบครัวมีความสุข
ไม่เคยต้องประสบปัญหาใดเลยนะครับ

ยกตัวอย่างลาบยศสังเสริญตำแหน่งความร่ำรวยเป็นของสมบัติ
เมื่อตายไปแล้วกูไม่เห็นมีใครเอาไปได้
มาคนเดียวก็ไปคนเดียวมาตัวเปล่าไปตัวเปล่า

เพราะว่าคือน้ำหนักมันเยอะก็เป็นห่วงเรื่องคอแกเนอะ

พอมันมีพระเครื่องหลายรุ่นที่มันหาไม่ได้แล้วเนี่ย

ดูแลความปลอดภัยด้วยนะคะพี่ดำรง